เอาไม้ไปตีสุนัขทั้งเจ็บทั้งตาย

คุณผู้ชมล่าสุดเรียกคนในคลิปมาดำเนินคดีแล้ว

ต้องเบอร์ภาพไม่เบอร์ไม่ได้คุณผู้ชมเนี่ยฮะ
คือต้องใช้คำว่าตีแบบเอาเป็นเอาตายครับ

ตีเหมือนสุนัขไม่มีชีวิตนะฮะ
ตีแล้วก็จนสุนัขตายเลย
แล้วก็ลากด้วยครับลากไปอีกนะฮะ

ใช้กระบองระดมหวดใส่สุนัขอย่างเอาเป็นเอาตาย
ตีอยู่หลายทีอย่างโหดเยี่ยมมากครับ
ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าขนาดนั้นก็มีสุนัขอีกตัวสีแดงเข้ามาใกล้
ก็เลยถูกตีไปด้วยจนล้มฟุบลงไปก่อนที่ชายคนนี้จะลากไปพ้นจากมุมกล้อง

ซึ่งเป็นแฟนเพจของเฟซบุ๊คไทยรัฐทีวี
ส่งมาแล้วก็ให้ข้อมูลมาบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มของวันที่เจ็ดพฤศจิกายน
เกิดเหตุที่หมู่บ้านเอื้ออาทรสองย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ค่ะ
พลเมืองดีระบุว่าชายในคลิปเป็นกรรมการหมู่บ้านด้วยครับ
ได้รับมอบหมายให้มาจับสุนัขประมาณ สี่ถึงห้า ตัวที่อาศัยอยู่ที่บริเวณนี้

หน้าที่ของกรรมการหมู่บ้านก็คือลูกบ้านไปขอความช่วยเหลือ

มีการนำกระสอบไปจับสุนัขออกไปแล้วจำนวนหนึ่ง
ต่อมาประมาณสี่ทุ่มก็กลับไปทุบตีสุนัข

จนกระทั่งสุนัขตายไปหนึ่ง
และบาดเจ็บอีกหลายตัว
ซึ่งคลิปนี้ถูกเผยแพร่แล้วก็แชร์ออกไปอย่างเร็วมากครับ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาก็มีท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ต
เรียกร้องให้ตำรวจดำเนินการกับคนคนนี้หน่อย
เพราะว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์ที่รับไม่ได้จริง
และที่สำคัญกลัวว่าชายคนนี้จะกลับไปทำร้ายสุนัขอีก
ที่ประสานมายังเจอโฮปไทยแลนด
แล้วก็ติดต่อไปยังพันธบรวจเอกอนบนวมนานะครับ
ผู้กำกับโรงพักบางบัวทอง
ก็มีการจัดสายตรวจลงพื้นที่ทันที

เขาให้ใช้นามสมมุติชื่อว่านายเอ
ชายที่ปรากฏในคลิปไปสอบปากคำ
สุดท้ายเขาก็ยอมรับว่าตีจริง
ลากขึ้นรถไปทิ้งเอาไว้ที่คลองเจ็ก
ในพื้นที่บางบัวทองซึ่งอยู่ไม่ไกลจุดเกิดเหตุ
ตอนนี้ก็คงไม่ต้องเบอร์หน้าแล้วล่ะนะครับ
ส่วนสุนัขที่ตายพบว่าเป็นสุนัขที่มีเจ้าของ
ทางเพจจึงประสานเจ้าของไปแจ้งความเอาผิดข้อหาทารุณกรรมสัตว์
แล้วทำให้เสียทรัพย์ซึ่งความคืบหน้าเรื่องนี้
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็จะติดตามความคืบหน้าต่อไป
เห็นเจ้าตัวแดงนอนเจ็บอยู่แล้วโอ้โหสะเทือนใจครับ
คือเขาให้ไปจับเขาไม่ได้ให้ไปฆ่าไง
คือปัญหาเกี่ยวกับสุนัขเร่ร่อน
ว่าความเดือดร้อนที่อาจจะเกิดจากกลุ่มน้องหมา
น้องสุนัขที่เขาอาจจะไปอาศัยอยู่บริเวณนั้นเยอะเนี่ย
มันมีการแก้ปัญหาในหลายวิธีเหมือนกันนะ
ใช่ไปแจ้งทางเขตก็ได้ให้เขาไปช่วยจับออกมาก็ได้